ไปดูวัดสวยกันหน่อยเดี๋ยวจะพาไปที่อุบล
เขาบอกว่าวัดแห่งนี้เรืองแสงเลยนะ
โอ้โหไม่เคยเห็นวัดนี้เลยนะ
นี่คือวัดภูพร้าวครับอีกหนึ่งวัดเรื่องชื่อ
แล้วที่เนี่ยเขาเรียกอีกชื่อว่าวัดเรืองแสง
ราวกับว่ามีแสงสว่างออกมาเลยนะ ประมาณนั้นเลยน้องใบตองคุณชิสาฮะ สว่างวาบออร่าเลย
วัดแห่งนี้อยู่บนเนินเขาสูงอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ค่ะ
นี่คือเป็นการจำลองสภาพแวดล้อมของวัดป่าหิมพานต์หรือเขาไกรราชบนยอดเขา
เอามาสร้างเอาไว้ที่วัดแห่งนี้
และสามารถมองเห็นพระอุโบสถสีปัดทองตั้งเด่นเป็นสง่า

ด้านหลังของอุโบสถนะฮะจะเป็นจิตกรรมเรืองแสงสีเขียวของต้นกรปภึก
อยู่ด้านหลังของอุโบสถในเวลากลางคืนผมจะบอกแบบนี้ว่าสวยมาก
นี่ไม่ต้องถึงขั้นว่าแบบมืดสนิทหรอกนะ
โพลเพลโพลเพลโพลเพลแบบนี้ก็สวยครับคุณผู้ชม
นอกจากความมหัศจรรย์ของอุโบสถแล้วนะครับ
วัดแห่งนี้ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์เป็นวิวของแม่น้ำโขง

จะเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ของฝั่งสปปลาว
จะมองเห็นด่านสากลช่องเม็กนะครับ
อ่างเก็บน้ำที่อยู่บริเวณเชิงเขา
คล้ายกับทะเลสาบอีกด้วย
เนี่ยมองไปรอบเนี่ยคุณจะได้เห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้เลย

ถ้าได้เห็นแบบว่าทะเลหมอกไปด้วย
มันจะยิ่งสวยสดงดงามไปกว่านี้อีก
มีโอกาสลองไปกันดูที่อุบลราชธานีนะครับคุณผู้ชมครับ

อ๋อเหรอ ใช่เพราะวิวเขาสวยนะคะ
แต่ว่าถ้าเข้าวัดแล้วก็ต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมนะคะ